มาดูเหตุที่เกิดขึ้นที่เพชรบุรีเมื่อคืนนี้นะครับ
โดยถูกยิงสี่นัดนะฮะคาที่นอนเลยนะครับ
แต่ตำรวจก็ยังงงอยู่เพราะไม่พบปลอกกระสุนในบ้านเลย
แต่พบรอยเท้าบนรั้วเหล็กหลังบ้าน
รอยตอนนี้ตำรวจยังต้องตามตัวผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ยังไม่ทราบว่าสาเหตุของการก่อเหตุ
หรือว่าเสียร้านซีฟู้ดมีเรื่องมีราวกับใครหรือไม่อย่างไรนะครับ

บริเวณหลังร้านอาหารทะเลสดแห่งหนึ่ง
ในซอยถนนลูกรังสะพานปลาที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
หลังรับแจ้งเหตุมีผู้ถูกปืนยิงเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวไม่มีเล็กที่
ภายในห้องนอนพบศพของนายอำพันธ์โตแก้วอายุห้าสิบปี
เจ้าของร้านอาหารทะเลถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่หน้าผากหนึ่งนัด
ราวนมซ้ายหนึ่งนัดสะโพกซ้ายอีกหนึ่งนัด
แล้วก็แขนซ้ายอีกหนึ่งนัดรวมสี่นัด
นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะครับ

ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเก็บปลอกกระสุนปืนไปด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่ว่าไปพบรอยเท้าบนรั้วเหล็กหลังบ้าน
เป็นรอยเท้าแตะขนาดเบอร์สิบจำนวนสามรอย
คาดว่าเป็นรอยรองเท้าของคนร้ายน่าจะมีมากกว่าสามคน
แล้วก็ก่อเหตุปีนเข้ามาที่บ้านบุกมาใช้อาวุธปืนยิง
แล้วก็หลบหนีออกไปทางนั้นแหละฮะทางกำแพงรั้วเหล็กเนี่ยนะครับ
จากการสอบสวนลูกจ้างของร้านอาหารทะเล
ซึ่งเป็นชาวพม่าที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ก็ เปิดเผยออกมาบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
ลูกจ้างเองกำลังนั่งทานข้าวกันอยู่
ซึ่งก็ห่างจากที่เกิดเหตุคือบ้านของนายจ้าง
ตอนนั้นได้ยินเสียงเหมือนกัน เสียงมันดังขึ้นสี่นัด
เป็นเสียงปืนนั่นแหละครับตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ไหมคุณ
หรือผู้ตายเอาปืนมาไล่ยิงงู
ทีนี้ครับเอ๊ะทำไมยิงหลายนัดจัง
ก็เลยให้เพื่อนคนงานด้วยกันวิ่งไปตามญาติของนายจ้าง
คือผู้ตายมาดูที่บ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าญาติของนายจ้างมาถึงที่บ้านนายจ้าง
แล้วก็เปิดประตูไปพบว่านายจ้างถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ตอนเกิดเหตุไม่เห็นว่าจะมีใครเข้าออกจากบ้านหลังนี้

ส่วนทางด้านของนางสาวพันธิตาลูกสาวผู้ตาย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับผู้ตายนอนอยู่บ้านคนเดียว

กระทั่งมีคนโทรมาบอกว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิต
เธอเองก็ไม่รู้ว่าพ่อไปทำอะไรให้ใคร
ถึงมาถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านแบบนี้
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งติดตามตัว
ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ืบหน้าล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงประมาณ๑๐โมงที่ผ่านมา
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นหลานเขยของผู้ตาย
และเคยมีประวัติ เคยมีประเด็นเรื่องของเงินซื้อขายบ้าน
กับผู้ตาย ได้เข้าแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อยืนยันว่าตัวเขาเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้จะเคยมีประเด็นกับผู้ตายกันมาก่อน
เรื่องของเงินเรื่องของทองในการซื้อขายบ้าน
แต่เขาไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุก็เข้ามาพบเจ้าหน้าที่

หลังจากนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมต่อไป
ถึงสาเหตุที่ผู้ตายโดนฆ่านะฮะ